หรือคุยกันไหมครับสำหรับเฟอร์บี้ แมทแมทขอโทษน้องมิ้นคนเดียวแต่ว่าเพื่อนๆคนอื่นก็แมท

จะแบบที่ที่เขาจะโดนถามไป
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนเข้าใจอะค่ะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แมทก็ส่วนใหญ่เขาก็ให้ อย่างกับแอฟจะลำบากใจในการต้องเจอกันไหมคะ อย่างกับแอฟอะค่ะ อะไรนะคะ
จะทำให้เราลำบากใจในการต้องเจอกันไหมคะ ไม่หรอก อืมคุณแม่ค่ะคุณแม่มีอะไรอยากจะพูดไหมคะคุณ แม่ก็โดน โยงอ๋อคุณแม่อยู่นั่น เออไม่พูด อ่า อ่า ไม่พูดดีกว่าค่ะแม่ เพราะว่า แม่ แม่แม่แม่ไม่เกี่ยวทุกอย่างเป็นค่ะอ่า
โอเค ไม่สบายใจ มาวันนี้แม่สบายใจ
หรือยังฮะ ถือว่าได้ สบายใจมากค่ะ

จบ confirm ว่ายังไงก็จะขอเดินหน้าต่อ ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้คบกันนะคะ
ถ้าคุณคุยว่ายังไงก็จะขอเดือนหน้าตอบ
ไปคบกับใคร แต่จากการที่เราคุยกันเราว่าพี่เขาโอเคไหมคะเขา take care หรือเขาอะไรยังไง เรายังไม่ได้สนิทสนมกันถึงขั้น ขนาด
จะ ตัดสินได้ อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอดูแป๊บนึงอย่างที่บอกว่า เดี๋ยวต่อไปก็คือถ้าจะเสียใจก็อ้าว แมทเลือกแล้วนะตัวเองเป็น คนเลือกเองนะ เสียใจ เองนะ ก็ยอมรับเองนะแค่นี้จบ นั้นอืมอา อา เออ เออค่ะ
ขออนุญาตย้อนกลับไปถามนิดนึงครับน้อง นี่ พอแล้วค่ะไม่ย้อน แล้ว

ที่รักที่รัก เรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไง